ย้อนไปวันที่ สิบเก้า กันยายนปีที่แล้ว
นายปุญญวัฒนฮิรันเตชะแล้วก็เอมมี่แอมเมรียจาคอปถูกจับกลุ่ม

ในข้อหาก็คือทั้งจำหน่ายแล้วก็เสพยาเสพติด
โดนจับกุมได้ที่บ้านพักเลย
ใช่ตำรวจบุกเข้าไปที่บ้านพักของฝ่ายชาย
ถนนสุขาพิบาล ห้า ที่เขตสายไหมกรุงเทพมนคร
แล้วก็ขณะที่เข้าไปนั้นเข้าไปพบว่าภายในห้องนอนชั้นสองของบ้านหลังนี้
มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือเอมมี่

กำลังเสพยาเสพติดอยู่นะครับ
พร้อมกับตรวจพบอุปกรณ์การเสพยาจำนวนมากภายในห้องด้วย
เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังซึ่งทางฝ่ายชายที่เป็นแฟนนุ่ม
ก็ให้การรับสารภาพส่วนทางเอมมี่ปฏิเสธเรื่องของการจำหน่าย
แต่ก็ยอมรับเรื่องของการเสพยาเสพติด
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านศาลเนี่ยนะคะก็ได้ยกฟ้องคดียาเสพติด
ที่เอมมี่มีไว้เพื่อจำหน่ายยกฟ้องคดีขายยา
แต่ยังลงโทษเรื่องของการเสพยาเสพติด
ดังนั้นตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนที่เธอจำคุกมาเนี่ย
ก้าวแรกที่ได้รับอิสรภาพบรรยากาศเป็นยังไง

ค่ะ

แล้วก็ตอบผู้สื่อข่าวสั้นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แถลงข่าวสิบโมงเช้า
ก็คือวันนี้แหละสิบโมงเช้าเอมมี่จะแถลงข่าวนะครับ
วันนี้เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐแล้วครับ
ดาราธิดาวานอนรอดคดีค้ายาเหลือโทษเสพรอลงอาญาสองปีนะครับ
ออกมาได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษมินบุรี
พร้อมกับญาติญาติแล้วก็เพื่อนดารารวมถึงมีนายปิยะหรือว่าเอ็กซ์
วิมุกตายนไปรอรับอยู่ที่ประตูเรือนจำ
แล้วก็เธอก็ก้มลงกราบแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่ศาลไม่ให้ประกันตัวนะคะ
แล้วก็เธอต้องอยู่ในเรือนจำประมาณสิบเอ็ดเดือนกว่า
พอได้ออกมาได้อิสรภาพแบบนี้
เธอก็ทั้งก้มกราบแล้วก็สวมกอดนะคะ

ที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้รอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการตอน สิบโมงเช้าค่ะ
ที่ทางสำนักทนายความจังหวัดสมุทรสาคร
เป็นสำนักของมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนของทนายตั้มนั่นเองนะคะ
เพราะว่าทนายตั้มเป็นทนายส่วนตัวในคดีนี้ให้กับเอมมี่เขา
พูดถึงเรื่องนี้ค่ะศาลจังหวัดมีนบุรี
ก็ได้ยกฟ้องเอมมี่ในคดีร่วมกันครอบครองยาไอซ์เจ็ดสิบกรัมเพื่อจำหน่าย
ส่วนข้อหายาเสพติดก็ยังคงโทษให้จำคุกสามเดือนนะคะ
แต่ว่ารอลงอาญาแล้วก็ให้มีการบำบัดควบคู่ไปกับการคุมประพฤติ
โดยให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ทุก๓เดือน
พร้อมกับให้ตรวจหาสารเสพติดทุกครั้งที่ไปรายงานตัวด้วย
แล้วก็ให้ทำงานบำเพ็ญประโยชน์เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนทางด้านแฟนนุ่มที่ถูกจับพร้อมกัน
คือนายปุญญวัฒน์หิรันเตชะก็รับสารภาพในทุกข้อหา
สารก็ได้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตปรับสองล้านห้าแสนบาท
แต่ว่าทางจำเลยรับสารภาพสารก็เลยลดโทษ
เหลือจำคุก ยี่สิบห้า ปี สี่ เดือน สิบห้า วัน
แล้วก็ปรับเป็นเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
คือแฟนนุ่มของเอมมี่ก็เป็นกระทงความผิด
ทั้งฐานมีเมดแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วก็ทั้งความผิดฐานเสพเมดแอมเฟตามีนด้วย
ก็คือทั้งขายและก็ทั้งจำหน่ายด้วย
แต่ว่าทั้งสองคนคือให้การรับสาภาพ

แฟนนุ่มก็รับสาภาพเรื่องของการจำหน่าย
ใช่ค่ะส่วนทางด้านทนายตั้มทนายของเอมมี่
ก็ได้บอกว่าพอใจกับผลคำพิพากษา
ถ้าเกิดอายการจะมีการยื่นอุทธรณ์

แล้วก็หลังจากที่เอมมี่ได้รับการปล่อยตัวแล้ว

แล้วก็เดี๋ยวรอวันนี้สิบโมงแถลงข่าวนะคะ